ที่คาดว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้
ร้อยตำรวจเอกทวีหมื่นรักพนักงานสอบสวนสน.
ทุ่งสองห้องก่อเหตุฆ่าตัวตาย
เนื่องจากว่าเครียดจากการทำคดีนี้นะคะ
โดยล่าสุดค่ะตัวแทนของบริษัทไฟแนนซ์
ยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อ้างสิทธิ์ขอคืนรถที่จำนำเอาไว้ สองร้อยสี่ คัน
ที่อยู่ภายในเต็นต์รถที่หลักสี่คืนนะคะ
โดยบอกว่าเหตุการณ์นี้คดีนี้
มีบุคคลที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม
เบื้องหลังกดดันไม่ให้ตำรวจคืนรถค่ะ

ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ

ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าตรวจสอบบันทึกประจำวัน
สำนวนการสอบสวนและเอกสาร
เกี่ยวกับการทำคดียึดรถต้องสงสัยกว่า สองร้อย คัน
จากลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านหลักสี่
ซึ่งเป็นคดีที่ร้อยตำรวจเอกทวีเหมือนรักพนักงานสอบสวน
ซึ่งลงพื้นที่ของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในครั้งนี้

เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ขณะที่นายศิระเจนจาคะ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบการทำงานของตำรวจ
สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องหรือกตตร.
นำพยานซึ่งอ้างว่าเป็นคนสนิทของร้อยตำรวจเอกทวีหมื่นรัก
พนักงานสอบสวนสนทุ่งสองห้องที่ฆ่าตัวตาย
พร้อมระบุว่าสาเหตุที่ทำให้ร้อยตำรวจเอกทวีตัดสินใจฆ่าตัวตาย
มาจากการถูกผู้บังคับบัญชากดดันให้ทำผิดกฎหมาย
ด้วยการคืนรถยนต์ของกลางให้กับเจ้าของเต็นท์รถ
แต่ร้อยตำรวจเอกทวีเป็นคนซื่อตรงจึงไม่สามารถทำได้
นายศิระยืนยันว่าการที่กตตรและชาวบ้านออกมาเคลื่อนไหว
ไม่มีความขัดแย้งส่วนตัวกับพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่า
สิริภูบาลผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
สาเหตุที่ออกมาเคลื่อนไหวเพราะมองว่าพันธ์ตำรวจเอกเติมเผ่า
ไม่เหมาะสมในการบริหารงาน
ส่วนบรรยากาศที่สอนอทุ่งสองห้องในวันนี้นะคะ
มีชาวบ้านที่อ้างว่าอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสอนอกว่าสิบคน
เดินทางมาให้กำลังใจพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าในการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่ายืนยันว่าสาเหตุที่ร้อยตำรวจเอกทวี
ตัดสินใจฆ่าตัวตายมาจากความเครียดเรื่องส่วนตัว
และปัญหาการทำงานในคดีช่อโกงที่รับคดีต่อจากพนักงานสอบสวน

ด้านในบุญหนาจงถิ่นสุวรรณนายกสมาคมผู้เช่าซื้อไทย
พร้อมตัวแทนบริษัทไฟแนนซ์ที่เสียหายจากการถูกนำรถไปจำนำ
เต้นรถรายใหญ่ที่ทางสมาคมอ้างว่ามีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ระดับอดีตอัยการอยู่เบื้องหลังกดดันพนักงานสอบสวนให้เร่งรัดทำสำนวน
และส่งรถคืนให้กับทางเต้นรถทั้งที่ความจริงแล้วทางสมาคมบอกว่า
รถยนต์ของกลางเป็นทรัพย์สินของไฟแนนซ์เพราะรถส่วนใหญ่ยังส่งค่างวดไม่หมด
และนำไปจำนำแบบผิดกฎหมายจากการตรวจ
เพราะว่าทางไฟแนนซ์ที่ได้รับความเสียหาย
รวมทั้งหมด สิบแปด บริษัท จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คัน
ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบสอง คันไม่ติดไฟแนนซ์ค่ะ